ตลอดข่าววันอาทิตย์นี้ย้ายเวลาออกอากาศเป็น สี่โมงเย็น
แต่ความสนุกยังเหมือนเดิม เมื่อคุณลุงวัยดึกเกิดคึกมาเดาะตะกร้อโชว์ สัมมาสัมพุทธัสสะ
อาชีพแปลกๆที่สร้างรายได้เป็นแสน จะปาฟรีไม่ต้องตกใจ ได้อะพี่ไม่ต้องเป็นหนี้
สปาหน้าเด้งของฟรีที่อยู่บนดอย เอาใจแฟนตลอดข่าวด้วยเมนูเด็ดๆที่ไม่ควรพลาด
อาทิตย์นี้เลื่อนเวลาเป็น สิบหกนาฬิกานะจ๊ะ